นี่ก็ตำรวจเมาเหมือนกันนะฮะ
แล้วไปตะโกนด่าชาวต่างชาติกลางร้านอาหารที่มหาสรคาม
แน่นอนว่ามีคำถามกลับมาทันทีนะว่าเออมาทำอย่างนี้ได้ยังไง

ที่พี่ทำอยู่นั้นคือ อ่านี่นี่อันนี้คือตำรวจในเครื่องแบบที่เข้ามาระงับเหตุนะ อ่านี่ส่วนคนนี้นี่ตำรวจเหมือนกัน เห็นบอก อ่าใช่ค่ะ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
ก็คืออันนี้ไม่รู้เลยว่าใครกันแน่ที่ทำให้ตำรวจจะโดนดูถูกอะ
บางคนบอกนี่ถ้าเป็นคนอื่นป่านี้ล็อกขึ้นหลังรถกระบะไปแล้วหรือเปล่า

หรือไม่ก็อาจจะยังเห็นว่ายังจะพอคุยรู้เรื่องหรือเปล่า

ถูกต้องตำรวจก็ นี่คนละข่าวของน้องมิ้นนะ
แต่เสื้อแดงเหมือนกันเลยนะเสื้อสีแดงเหมือนกันเลย

คือตอนแรกเนี่ยผู้ชายเสื้อแดงคนนี้เนี่ยไม่รู้คืออยู่ดีก็เมายืนโหกเวกโวยวาย
มีเรื่องกับลูกค้าโต๊ะข้างก่อนนะฮะ

เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ว่าโอ้โหแบบ open air แล้วคุณจะมานั่งสูบบุหรี่แล้วนะ

แล้วจังหวะที่พอเข้ามาห้ามมาปรามกันนะฮะ
เพราะว่ามีปัญหากับโต๊ะอื่นใช่ไหม
มี ชายชาวต่างชาติคนหนึ่งที่เขา มากินอาหารที่ร้าน
แล้วเขาเดินออกไปสูบบุหรี่ในโซนนอกร้าน

อ่าเนี่ยตำรวจเสื้อแดงคนนี้กวักมือเรียก ชายชาวต่างชาติคนนั้น
เขาก็คิดว่าเออสงสัยเรียกเราก็อยากจะชนแก้วมั้ง

เดินเข้ามาหาโดนเลยฮะชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ตะโกนด่าว่าเขาเป็นเอเลียนเข้ามาถูกกฎหมายหรือเปล่า
จนกระทั่งนี่ฮะทางร้านต้องโทรแจ้งตำรวจ

คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาค่ะพี่อุ๋ย ไม่น่าจ่ายภาษีเลยครับ ว่ายังไง

เขาก็เลยต้องพาออกไปนอกร้าน

เขาเองหรือเปล่าคะที่เป็นชาลวัน
เราได้คุยกับแฟนของชายชาวต่างชาตินะฮะที่ถูกตำรวจนายนี้เนี่ย
ออกมากลับมาจากไปสูบบุหรี่ข้างนอก เขาก็กวักมือเรียก ตอนแรก
คิดว่าจะไปชนแก้วที่ไหนได้ต่อว่าต่อขาน
อย่างที่ท่านได้ฟังในคลิปนะฮะเธอบอกว่าเธอไม่พอใจมากนะ
แต่ถ้าเกิดจะมาขอโทษอะไรก็พร้อมที่จะเจรจากลายเกลี่ยพร้อมยกโทษให้
แต่ก็ขอฝากบอกไว้ว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
ไม่ใช่ว่าเป็นตำรวจมียศใหญ่โตแล้วจะมาเบ่ง
ก็คือก็คือแกจะสูบในร้านแต่คนในรอบนี้เขาไม่ให้สูบ
คือโมโหตั้งแต่โต๊ะแรกแล้วโต๊ะกับทนายแล้ว เรื่องบุหรี่นี่แหละ
คือปัญหาเกิดขึ้นคือบุหรี่ สูบบุหรี่ในร้าน
ใช่ก็คือก็คือแกจะสูบในร้านแต่คนในรอบนี้เขาไม่ให้สูบ
เรื่องมันก็เป็นแค่นี้แล้วทีนี้แกก็เลยขึ้นไงแกก็เลยขึ้นก็เหมือนอยู่ในคลิปอะ
แกขึ้นเลยเขาก็เลย

ตอนแรกตอนแรกรู้ไหมครับว่าเขาเป็นตำรวจรู้ไหม ไม่รู้

ไอ้บุหรี่นี่ก็คือจะสูบในร้านไง
จะสูบที่โต๊ะว่างั้นขี้เกียจเดินออกไปอย่างนั้นแหละ
แต่ต้นเหตุจริงผมว่าก็เมาด้วยนั่นแหละใช่ไหม
คือเมาจนคุมสติไม่อยู่จะสูบบุหรี่ที่โต๊ะในร้าน
แล้วพอเขามาห้ามเขามาว่าก็ทีนี้ก็ไปกันใหญ่เลย
ขึ้นเลยตอบอะไรสักอย่างหนึ่งคงโดนสะกิดขึ้นมา
แล้วแทนที่ตำรวจสายตรวจเขาจะได้ไปทำงาน
ทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนใช่ไหม
นี่ถ้าวันนี้ส่างแล้วเห็นคลิปนะพี่อุ๋ย
จะอายเอานะ ก็สี่ห้านายต้องมาอะไรมาระงับเหตุคนเมา อื
คือตำรวจ ใช่ไหมเราสอบถามไปยัง ระดับภูมิกับด้วย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมหาสรคามนะครับ พลตำรวจรีพรชัยชะลอเดชนะฮะ
ท่านบอกท่านเห็นคลิปแล้วยอมรับว่าผู้ชายในคลิป
เสื้อสีแดงที่เออะโวยวายเนี่ยที่เมาอยู่เนี่ยเป็นตำรวจจริง
ยศพันธ์ตำรวจเอก เป็นฝ่ายอำนวยการของตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม
ไม่ได้เป็นภูมิกับของสพไหนเป็นระดับฝ่ายอำนวยการของภูทรจังหวัดนะฮะ
ตอนนี้ก็เลยมอบหมายให้ หัวหน้าชุด ตรวจสอบอ ที่ตั้งขึ้นมา
ก็คือพันธมตเอกอุกฤษทรงชัยรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเนี่ย
เป็นหัวหน้าชุดตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีนี้นะครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะเรียกมาสอบสวนดำเนินคดีหรือว่าทางอาญาอะไรกันต่อไป

แต่ว่าทางฝ่ายของชาวต่างชาติเขาบอกเขาก็ติดใจนั่นแหละ
แต่ถ้าเกิดจะมาขอโทษอะไรกันเขาก็พร้อมที่จะยกโทษให้